แฟนคลับของพี่น้องฝาแฝดคู่นี้นี่สายฟ้าพายุนั่นเองค่ะ
หนุ่มน้อยของเราบอกเลยว่ามาแจกความฟินแจกความสดใสกันนะคะ
ผ่านคลิปของคุณแม่ชมพู่เขานั่นเองค่ะบอกเลยว่าเป็นคลิปแบบจัดเต็ม
Unseen ตลอดเดือนที่ผ่านมานี่นะคะนี่แหละค่ะ July Dump ค่ะ
กรกฎาพาเพลินของแม่ชมค่ะประมาณนี้คุณผู้ชมดูสิ
นอกจากจะเป็นการโพสต์แบบจึ้งตามสไตล์แฟชั่นนิสต้าตัวแม่แล้ว
คอนเทนต์หลักของแม่ชมเขาเนี่ยจะเป็นอะไรไปได้นะคะ
ถ้าไม่ใช่กิจกรรมของสองลูกชายขวัญใจแฟนคลับเขาเนี่ย

น้องสายฟ้าน้องพายุค่ะคุณผู้ชมดูนะ
ไม่ได้มาแค่ภาพนิ่งแต่เดี๋ยวจะให้ดูว่ามาครบทุกอรรถรสความบันเทิงจริงนะคะ
ใครที่คิดถึงพี่สายพี่พาเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นคลิปผ่านไอจีแม่ชม
แม่ชมเขาจัดให้แล้วค่ะมาครบทั้งเข้าครัวลงสระร้องเพลง
แต่จะเป็นเพลงหรือเปล่ารวบตึงมาให้ได้ดูให้ได้ฟังกันเลยจ้า

ขอฟังหน่อยรถบรรทุกอะเอาให้ฟังหน่อย ใส่อะไรมั่ง ใส่น้ำร้อน

ใช่ เพราะว่ามันจะได้ มันจะได้จำแต่มันกินไม่ได้
ก้นคันเนี่ย

สระมันใหม่มากต้นคันเลย
เป็นไงคุณเขามีการทดสอบสระว่ายน้ำใหม่กันด้วยนะฮะ
แล้วดูดีนะสระเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จ

ใช่ค่ะแต่ว่าอันซีนกว่าพี่สายพี่พาก็ตรงคุณยายหนิง
ดูสิคะนานทีจะได้เห็นคุณยายนะ
ใส่ชุดว่ายน้ำมาคอยดูแลหลานแบบนี้พี่ปาน
เห็นเมื่อกี้เขาบอกว่าคันก้นด้วยนะ

เห็นสายฟ้าพายุแบบนี้แล้วนะคะทำให้เราหายเหงาไปได้ค่ะ

ก็หากิจกรรมทำจะได้ไม่เหงาจะได้ไม่เครียดนะคะ